มีพิธีกรรมชาวมอนที่จังหวัดลพบุรีครับ

คนปกติไม่น่าจะคลานหรือว่ากลิ้งลงไปในน้ำแบบนั้นนะคุณผู้ชม

หลายคนดูแล้วเฮ้ยหรือว่าเป็นสองจราเข้เมียรักของพญาชาละวันมาสิงร่างหรือเปล่าเนี่ย

แต่จริงแล้วมันคือเป็นพิธีกรรมของชาวบ้านมอนครับ
ในตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลบบุรีครับ
เข้าทรงวิญญาณสิงสาราสัตว์ก็จะมาเข้าคนที่มาร่วมในพิธีนี่แหละ
บางคนเป็นจราเข้บ้างบางคนเป็นงูบ้างบางคนเป็นลิงบ้าง
พิธีกรรมนี้เป็นบูชาเส้นไหว้ผีประจำคุ้มบ้านแห่งท้องทุ่งบางขันหมาก
หรือว่าผีเจ้าพ่อทุ่งนาครับถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์บำเพ็ญเพียรภาวนาจนกลายร่างเป็น
จราเข้แล้วท่านก็พำนักอยู่ใต้บาดานในท้องทุ่งบางขันหมากนี่แหละ
ทุกปีชาวบ้านก็จะจัดมโหรีกลองยาวมาบันเลงในพิธีเส้นไหว้
ร่างทรงองค์ผีต่างก็จะลงมาประทับร่างอย่างที่เห็นเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ ครับ ค่ะ